พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยเอานั่งรถประจำทางไปบ้าง
บางคนก็ขับรถเองไปบ้างเนี่ยนะคะ
แล้วช่วงที่ขับรถไปเนี่ยคนขับก็ต้องระมัดระวัง ด้วย อืม
เด็กไปเที่ยวเยอะค่ะช่วงนี้นะคะระมัดระวัง
เพราะคุณขับอยู่ดีเนี่ยเดี๋ยวจะมีเด็กวิ่งตัดหน้า
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ค่ะ
เอ้าดูอีกครั้งเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่คุณจะต้องระมัดระวังด้วย
นี่มาแล้ว นิดเดียว ถ้าถ้าเบรกไม่ทันนี่นะอื้อหื
นึกภาพไม่ออกเลย ไม่อยากคิดแล้วก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นด้วยเนี่ยนะคะ ครับ
เนี่ยเด็กผู้ชายค่ะวิ่งออกมาจากข้างถนนแล้วมาวิ่งตัดหน้าแบบเนี้ย
ตัดหน้ารถแล้วรถเขาบอกว่า เท้านี่มันไวดีจริงๆเลย
เหยียบเบรกทันพอดีนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น คนเยอะด้วยสิ
แถวนี้ชนบุรีที่อำเภอพานทองคนขับรถชื่อว่าคุณกิติพงศ์กิติยารักษ์นะคะ
เอาคลิปจากกล้องหน้ารถตัวเองมาโพสต์ในเฟซบุ๊กระบุข้อความว่านิดเดียวเท่านั้น
นิดเดียวจริงจริงนะคะทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คนขับเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นสามกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
เขารับพนักงานมาห้าคนค่ะกำลังจะส่งไปกลับบ้าน
โดยใช้เส้นทางเลี้ยวเข้าซอยซึ่งเป็นทางลัดจุดนี้มันต้องขับผ่านบ้านคน
ปรากฏว่าระหว่างทางค่ะเนี่ยเด็กคนนี้วิ่งออกมาเลย
วิ่งออกมาพลวดออกมาจากด้านซ้ายตัดหน้ารถพอดีค่ะ
เขาตกเหยียบเบรกได้ทันประกอบกับวิ่งไม่เร็วมาก
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะคะถ้าวิ่งอยู่ในที่ชุมชน
ถ้าคุณรู้ว่าทางที่คุณจะไปมีบ้านเยอะขับช้าลงอีกสักนิดหนึ่ง
คนขับเขาบอกเขาขับสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เลยเบรกทัน
ผู้โดยสารบนรถกรี๊ดลั่นเลยตอนนั้นเขาบอกนะคะ
ตัวเด็กเองท่าทางน่าจะตกใจเหมือนกันเพราะวิ่งออกมาตัดหน้ารถใช่ไหม
หยุดทีนึงนะวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน
เขาบอกว่าเขาตามกลับเข้าไปดูนะยังยืนตัวสั่นอยู่เลย
พอเข้าไปถามหนูหนูจะวิ่งไปไหนลูกน้องตอบว่าจะไปหาแม่
หาแม่ไม่เจออยู่ในบ้านไม่เจอก็เลยวิ่งตามหาแม่
ผู้ชายคนนี้คนขับนะคะคุณกิติพงศ์เนี่ยอยากฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ปกครอง
ดูแลลูกหลานให้ดีนะคะเพราะว่าช่วงนี้รถก็เยอะด้วยนะคะ
จากนี้เป็นอุทาหรณ์ให้คนขับรถด้วย
ขับรถอย่าประมาททุกอย่างเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาบน
คุณพ่อคุณแม่ล่ะครับต้องดูแลบุตรหลานให้ดี
นะครับ นี่ฮะโอ้โหนี่คุณผู้ชม อันตรายเนอะ